ก็เราคงจะวิเคราะห์กันแบบละเอียดจริงนะครับ

มีกี่แบบแล้วจะออกแบบไหนบ้าง

แฟนบอลหลายคนเหมือนกันที่อาจจะลุ้นทีมไทย
ถ้าเจอยากสุดจะเป็นยังไงง่ายสุดเป็นยังไง
ถานการณ์แบบไหนที่เราอาจจะได้เจอบ้าง

เพราะว่ามีคนไทยไปร่วมงานด้วยนะครับ
นั่นคืออดีตกองหน้าทีมชาติไทยอย่างพิพัฒนต้นกัญญานะครับ
สำหรับรูปแบบเราเน้นย้ำมาสักนิดหนึ่งนะครับ
เพราะว่าจะเป็นครั้งแรกที่มีการปรับระบบการแข่งขัน
ก่อนหน้านี้รอบสุดท้ายจะมีสิบหกทีม

ก็ปรับตามกระแสโทรเมนต์ฟุตบอลระดับโลกทั่วไปนะครับ
รอบแรกก็แบ่งไปหกกลุ่มกลุ่มละสี่ทีม
แล้วก็คัดเอาแชมป์แล้วก็รองแชมป์กลุ่ม
รวมถึงทีมอันดับสามให้ดีที่สุดเนี่ยนะครับ
หมายความว่ารอบแรกจะมีทีมตกรอบแปดทีม

คือถ้าเราพลาดอันดับสองของสาย
เราก็มีลุ้นอันดับสามที่ดีที่สุดเหมือนกัน

ไทยนะคะก็ถูกจับให้อยู่ในโถที่สอง

จีนซีเรียอุสเบกิสถาน

มีอิราณออสเตรเลียญี่ปุ่น

คีกิสถานเลบานอนปาเลนสไตน์โอมานอินเดียเวียด

มีเกาหลีเหนือฟิลิปปินส์บาเรน
จอแดนเยเมนแล้วก็เติร์กมินิสถานด้วย

ทีมชาติไทยจะได้อยู่กับทีมใดนะคะ
ถ้าดูเอาแบบที่ง่ายที่สุด

ส่วนอินเดียอันดับโลกดีกว่าไทยนะคะ
แต่ว่าถ้าวัดจากฝีเท้าแล้วก็ไม่ได้เหนือกว่าไทยมากนักนะคะ
แต่ถ้าเล่นสนามกลางแบบนี้ก็สู้ได้
อันนี้คือรูปแบบที่ถ้าออกมาแล้วน่าจะเป็นงานที่เรามีโอกาสเข้ารอบ
แบบง่ายนะครับอันนี้คือความคิดของผู้สื่อข่าวเรา
แล้วก็ผมว่าแฟนบอลหลายคนก็คงคิดแบบนี้ถ้าอยู่ในสายนี้นะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าแบบเคราะหร้ายที่สุดเลยนะครับไปดูกันหน่อย
คือหนักหมดเลยทุกโถนะครับใช่ แบบ Group of Death อย่างนี้นะ
เราก็ต้องเจอแบบนี้ตามหน้าจอคือเจอญี่ปุ่นนะครับ
เจอญี่ปุ่นในโถ๑แล้วก็เจอโอมานในโถ๓

ถ้าถามว่าโอมานเนี่ยน่ากลัวไหมเราเคยชนะโอมานมาแล้วนะครับ
ในรายการนี้แต่ว่าโอ้โหปัจจุบันตอนนี้เนี่ยคือโอมานอันดับโลกนี้ก็ใช้ได้
แล้วก็โถสี่อย่างเกาหลีเหนือเนี่ยคือเกาหลีเหนืออยู่โถไหนสำหรับไทยเนี่ย
เป็นงานยากเพราะว่าเราเจอเขาเหนื่อยทุกครั้ง
ทีนี้อาจจะมีอีกหนึ่งสถานการณ์ที่เป็นไปได้เหมือนกัน
คือการที่ทั้งสี่ทีมเป็นทีมจากอาเซียนทั้งหมดนะคะ
ก็จะเป็นมีออสเตรเลียไทยเวียดนามแล้วก็ฟิลิปปินส์
ซึ่งโอกาสที่จะเกิดแบบนี้ได้เนี่ยคือหนึ่งในหนึ่ง

ดูแล้วมันเป็นไปได้แหละแต่มันน้อยมากนะครับ

ถ้าเป็นรูปแบบนี้คือเราก็คงมองว่าเราไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าไหร่นะครับ
คือออสเตรเลียเนี่ยเราก็เคยเจอมาคือผมว่าถ้าเลือกได้ก็คือจะเจอยากก็ยากไปเลย
ว่าเจอทีมที่ไม่เคยเจอดีกว่านั้นมันก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่ง
ก็คือรูปแบบของการรับมือกับเสียงเชียร์
คือเสียงเชียร์เยอะอย่างอันดับหนึ่งต้องเจ้าภาพเลย
ก็น่าสนใจครับสำหรับทีมนี้เหมือนกัน
แล้วก็จะมีอินเดียกับทางฟิลิปปินส์นะครับ
เพราะว่าตามข้อมูลเนี่ยเขาก็บอกว่า
อยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในประเทศ
ดังนั้นทุกเกมในสายนี้นะครับก็คาดการณ์กันว่า
ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีแฟนบอล
เข้าไปกดดันทีมชาติไทยแทบทุกนัดเลย
แต่อีกหนึ่งกรณีนะคะสำหรับทีมที่ไทยอาจจะไม่ได้คุ้นฟอร์ม
เพราะว่าไม่ค่อยได้เจอนะคะก็คือเจออยู่กับอิราณ
กิสถานคีกิสถานแล้วก็เติร์กมินิสถาน
ก็ไม่ค่อยได้คุ้นเคยกับทีมเหล่านี้เท่าไหร่นัก

ขณะที่กิสถานและเติร์กมินิสถานตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ไม่เคยเจอกันเลย
ครับสองทีมหลังนะครับสำหรับคีกิสถานเติร์กวินิสถาน
ก็น่าจะได้ประโยชน์นะครับกับการที่ได้ศึกษาฟอร์มเขา
เราเคยเจออย่างพวกนี้ก็อยู่ในฟุตบอลพวกเอเชียนเกม
ในรุ่นยูยี่สิบสามแต่ว่าของอิราณเกือบจะได้อุ่นเครื่องกัน

ส่วนอันดับโลกที่สูงที่สุดที่เราดูกันในโถง
ก็จะมีอิราณไทยกิกิสถานเกาหลีเหนือ
อันนี้เป็นอันดับโลกที่สูงที่สุดในแต่ละโถนะ
ก็เป็นอีกสถานการณ์ที่น่าติดตามเหมือนกัน